ขึ้นเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะ
ซึ่งงานนี้แน่นอนว่าทุกปีเรียกรอยยิ้มได้
จากประชาชนที่ไปร่วมงานค่ะ ครับ
โอ้โห นี่ติดเทอร์โบเหรอเนี่ย

การแข่งขันวิ่งควายก็บรรยากาศทุกปีค่ะ

คำนี้เลยนะคะเรียกเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างดีค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านบึงขยาย
เพื่อที่จะส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นอันดีงาม
ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมของตำบลคลองกิ่วด้วยนะคะ
การแข่งขันนี่เขาแบ่งเป็นรุ่นด้วยนะ
มีรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นจิ๋ว
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนในจังหวัดชนบุรี
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงได้มาชมการแข่งขันทุกปีค่ะ
ในอดีตพื้นที่ตำบลคลองกิวมีสภาพเป็นที่ราบรุ่ม
ก็เหมาะสำหรับสำหรับทำการเกษตร
ประชาชนส่วนใหญ่ก็มีอาชีพทำนาทำไร่
แต่ว่าพอหมดฤดูกาลนะคะเอ๊ะว่างจังเลยจะทำอะไรดี
ก็เลยนำควายหรือว่ากระบือนี่แหละไปประชันแข่งขันคราดนานะคะ
ปัจจุบันทำให้การแข่งขันควายคราดนา
ก็ถือว่าเป็นการจัดขึ้นอย่างเป็นทางการทุกปีค่ะ
ก็จะให้ประชาชนนั้นหันมาให้ความสัมพันธ์
ความสำคัญกับการใช้แรงงานจากควาย
แล้วก็ส่งเสริมการเลี้ยงควายให้มากขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ควายเหล็กเข้ามาแทนที่ควาย
ควายจริงนะฮะเดี๋ยวควายจริงก็ตกงาน
ใช่ค่ะนอกจากตกงานแล้วที่สำคัญน่าสงสารที่สุดก็คือ

ใช่เขาก็เลยอยากจะให้เลี้ยงไว้
เพราะว่าอย่างน้อยทุกปีก็มีกิจกรรมร่วมการเลี้ยงไว้

โอ้โหเมื่อกี้ควายวิ่งสับสี่ขา
แต่คนสิต้องเร็วกว่าสับสองขา